หนึ่งดีไหมคะเหตุการณ์นี้เนี่ยพระสงฆ์รูปหนึ่งเนี่ยเดินเข้าไปในโรงเรียนนะคุณ
พอเดินเข้าไปปั๊บคุ้มคลั่งค่ะ
แล้วเป็นยังไงต่อเดี๋ยวให้ดูค่ะ

ตำรวจต้องหามแบบนี้เพราะตอนแรกให้ลงมาจากตัวอาคาร
พอจะเดินได้แต่พอมาถึงบันไดเข่าซุดกุมขมับอยู่แบบนี้เลยนะฮะ
ใช่ค่ะนี่ตำรวจสพเมืองเลยก็ต้องไปตรวจสอบพระรูปนี้
คือชาวบ้านเขาแจ้งมาไงว่าคุณตำรวจคุณตำรวจมาดูหน่อยสิ
พระเนี่ยเหมือนกับคนเมายาคุ้มคลั่งเลย
เดินเข้าไปในโรงเรียนวัดศรีบุญเรืองปริยัติศึกษาที่อำเภอเมืองเลย
แล้วก่อนหน้านี้นะตำรวจพยายามที่จะคุยกับพระท่านแล้ว
แต่ท่านก็ไม่ยอมจนท้ายที่สุดก็เลยกลายมาเป็นภาพนี้แหละ
ตำรวจต้องล็อกแขนพระท่านทั้งสองข้างเลยนะคะ
แล้วพอค้นในย่ามเพราะว่าจะดูใบสุทธิไง
ไม่เจอนะไม่เจอใบสุทธิแล้วก็ไม่ทราบชื่อที่อยู่
ตำรวจก็เลยต้องนำตัวท่านไปลาศิกขา
และต้องส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลจิตเวชราชนครินทร์ด้วย
ชาวบ้านบอกว่าก่อนที่พระรูปนี้จะมาที่วัดเนี่ยนะ
เดินเข้าไปที่บ้านคนแล้วบ้านนั้นมีเด็กอยู่ในบ้าน
เจ้าของบ้านต้องไล่พระออกมานะกลัวไงว่าพระจะไปทำร้ายคนในบ้าน
พระรูปนี้ก็เลยเดินหนีมาที่โรงเรียนตรงนี้
ชาวบ้านเขาก็เลยคิดว่ามันจะเกิดเหตุอะไรขึ้นไหม
เลยรีบแจ้งตำรวจให้ตำรวจมาระงับเหตุค่ะ
ตอนตำรวจไปควบคุมตัวนะพระท่านเหมือนไม่ได้สติเลย
ใช่ เหมือนคนเมายา ถามอะไรก็ไม่ตอบ นะครับ